คุณผู้ชมค่ะจากสายมูนะคะก็มามูกันต่อเลยดีกว่า
ช่วงนี้หลายคนเขามูขอเรื่องงงเรื่องงาน

ขอแฟนแล้วก็ได้ซะด้วยคุณผู้ชมค่ะ
วานิชาพัฒน์หนูไม่เหงาแล้วค่ะพี่
ไปเลยหลังจากที่น้องเนี่ยโสดเหงาใจมาพักใหญ่
ตอนนี้น้องบอกเลยพูดได้เต็มปากไม่เหงาแล้วล่ะค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมน้องออกมาประกาศในงานฟิตติ้งละครเรื่องใหม่
บอกว่าตอนนี้หนูเปิดใจให้หนุ่มนอกวงการแล้วค่ะพี่
แต่ที่พีคสุดสาวแพรวาเขาบอกว่าแทบไม่อยากจะเชื่อ
หนุ่มคนนี้ตรงกับสเปคที่ไปขอพร

ขอจากพระแม่ลักษมีและพระพิคเนต
ตรงเป๊ะถูกใจใช่เลยมันตรงทุกข้อ
งานนี้เจ้าตัวเล่าเองขนลุกเองตื่นเต้นเอง

ดูพอดีกับใจประมาณนึงประมาณนึงเลย
อย่างหนึ่งคือเขาตรงกับที่ขอพรไว้ด้วยแหละ
ใช่ที่ไปขอพระแม่

ขอก่อนนวราตรีขอพระแม่รักษมีค่ะ
แต่หนูไม่แน่ใจว่าพอก่อนขอพระแม่รักษมี
หนูก็ไปขอพระพิคเนตเหมือนกัน ในเมื่อเราหาเองไม่ได้เราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในเมื่อเราหาเองไม่ได้เราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยค่ะ
เอาว่าฟังแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่รู้องค์ไหนประธานพรมาแหละ

พระแม่รักษมีด้วยแล้วก็ขอพระพิคเนธด้วย

ฉันชอบนะที่น้องบอกตรงสเปคคืออะไรไหม

อีกข้อหนึ่งเก๋มากไม่คิดว่าจะขอ
ขอคนที่สูงกว่าเราเวลาเราใส่ส้นสูงห้านิ้ว

ลงรายละเอียดขนาดนี้แม่ยังประทานมาให้เลย
คุณผู้ชมนะไม่ธรรมดาจริงนะ

คุณไปขอบ่อยหรือเปล่า เอาเหรอ ขอบ่อยอะ เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอ อีกหนึ่งนักแสดงสาวเจอในงานเดียวกันคุณขาน้องโมมนชนกงานนี้ไม่น้อยหน้าค่ะพี่นอกจาก
มาอัปเดตเรื่องงานหลังจากที่ผ่านตัวมาเป็นนักแสดงอิสระงานละครเขาแน่นไปถึงปีหน้านะ
โอ๊ยโมมนหล่อนลดนะ
โมยอมรับว่าตอนนี้เรื่องความรักแฮปปี้มากค่ะ
มีคนมาคุยเป็นคนนอกวงการ

สาวโมก็ตอบแบบเสียงดังฟังชัดเลยค่ะว่า

เพราะอยากให้เรื่องความรักเป็นเรื่องส่วนตัว
เฮ้ย สะดุ้งเลย
ก็มีคุยคุยค่ะก็ไม่ได้
ปิดอะไร นอกค่ะ

มีคนจะเปิดวาร์ฟเหรอ?
ไม่มีไม่มีค่ะ ไม่มีคือไม่มีคนเปิดปากหรือ

อะรอดู

คือไม่ได้เรียกว่าปีดแต่มัว
คือใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วค่ะไม่ว่ากับใครค่ะ
ก็ถ้าเห็นคือเห็นเองแค่นั้น
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดเดี๋ยววันหนึ่งเห็นก็เห็นเอง

พรุ่งนี้ลูกมาเลยนะ